มาดูคดีที่มีคนร้ายรวมกันแล้วห้าคนนะฮะ
ร่วมกันก่อเหตุไปปล้นทองจากร้านทองในห้างที่ขอนแก่น
ได้ไปรวมน้ำหนักแล้วสี่ร้อยกว่าบาทครับ
ค่ะเป็นสิบล้านเลย สิบล้านเยอะมาก
แล้วก็แบ่งทองกันเสร็จปุ๊บก็หลบหนีกันไป
ส่วนก็เอาไปขายหลบหนีข้ามฝั่งไปที่ฝั่งลาว
บางส่วนก็เอาไปใส่หายฝังดินเขียนจดหมายว่า
ต้องมีความซื่อสัตว์ต่อการห้ามใครมาเปิดอ่านก่อนเปิดดูก่อน
ต้องไปเปิดพร้อมกันแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด
ถูกจับแล้วสามคนที่ร่วมกันก่อเหตุ
แล้วก็ยึดของกลางเป็นทองกลับมาได้สองร้อยกว่าบาท
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
มีคนร้ายเข้าไปก่อเหตุปล้นทองในห้างทอง
ห้างที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดขอนแก่น
ได้ทองน้ำหนักรวมกันแล้วเนี่ยสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทครับ
ต่อมาตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นและตำรวจภูทรภาคสี่
เขาสะกดรอยตามติดตามจับกลุ่มตัวนายสุพศเพชรรังศรี
ซึ่งเป็นชาวชายภูมิกับนายไพรวันยาบัณฑิต
เป็นชาวอุดรพร้อมกับกระบะโตโยต้าวีโก้สีดำ
จับได้บนถนนเลี่ยงเมืองอุดรธานีนะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะเป็นคนขับรถพาผู้ก่อเหตุคือนายชัยมงคลใจบุญอุปถัมภ์
และนายเมืองศักดิ์พันธองเอาทองไปขายแล้วก็พาไปส่งที่ริมแม่น้ำโขงที่หนองคาย
แล้วให้สองคนนั้นหนีข้ามไปยังฝั่งสปลาว
นอกจากนี้ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวภรรยาของนายไพวันคือนางจันทจรนะครับ
แล้วก็ยึดทองคืนกลับมาได้สองร้อยกับสองบาทที่บ้านพักที่ชายภูมิ
พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นบอกว่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยพบจอดอยู่ในป่าละเมาะเนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณหนึ่งกิโลเนี่ย
เขาไปจอดทิ้งเลยนะแบบไม่เอาแล้วอะฮะรถคว่ำอยู่ตรงนั้นเป็นรถที่ผู้ต้องหาเนี่ยขโมยมาจากคนอื่น
ในพื้นที่สพเมืองอุดรธานีอีกครั้งหนึ่งเพื่อใช้ในการก่อเหตุรถคันนี้ไปเจออยู่ในป่านะครับ
หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนรถไปขับกระบะสี่ประตูสีบรอน
ซึ่งเป็นรถที่นายชัยมงคลยืมมาจากแม่ยาย
นำมาใช้ขับหลบหนีไปชายภูมิ
และทั้งสองก็แบ่งทองกันให้กับคนที่สนิทบางส่วน
แล้วก็แบ่งทองน้ำหนักสองร้อยบาท
เอาไปใส่หายฝังดินที่สวนยางพาราของแม่ยายอีกทีหนึ่ง
อันนี้เป็นภาพที่จับได้คือตอนไปรับแล้วก็ทองไปขายกันนะฮะ
นายชัยมงคลยังเขียนจดหมายเอาไว้ในหายด้วย
คุณผู้ชมไปเจอจดหมายเขียนว่าอ้ายก็คือพี่นะฮะ
ความรักความจริงใจความซื่อสัตว์ต่อกัน
คือหัวใจของการคบกันระหว่างเราสองพี่น้อง
ถ้าพี่มาเปิดหายก่อนแทนที่จะมาเปิดพร้อมกัน
นั่นแสดงว่าพี่ไม่ซื่อตรงต่อกัน
ผมไม่อยากให้เกิดแบบนั้นเลยผมรักและเชื่อใจพี่นะครับ
นี่ร่วมกันก่อเหตุยังไม่ไว้ใจกันเลย
ถูกต้อง กลัวอีกคนนึงมาแอบเปิดหายเอาทองไปก่อน
ต้องเขียนจดหมายไว้แบบนี้เลยสุดท้ายไม่มีใครได้เปิดครับ

ต่อมาผู้ต้องหาถูกจับกลุ่มได้ที่เราเห็นตามภาพนะ
เขาขับรถกระบาดสีดำไปรับผู้ก่อเหตุขึ้น
นายชัยมงคลกับนายเมืองศักดิ์ไปขายทองที่อำเภอบ้านแท่น
แล้วก็มอบทองให้กับนางจันทจรคือภรรยานะฮะ
หนึ่งเส้นให้ไปสองบาทแล้วก็ขายทอง
แล้วก็เดินทางไปส่งผู้ก่อเหตุทั้งสองราย
ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดน้องคายแล้วให้สองคนนั้นเนี่ย
ตอนนี้สารได้อนุมัติหมายจับนายชัยมงคลกับนายเรืองศักดิ์ที่อยู่ฝั่งลาวแล้ว

ส่วนนายไพรวัลนายสุพศสองคนนี้ถูกแจ้งข้อหารร่วมกันปล้นทรัพย์และรับของโจร
พร้อมกับคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังในวันนี้นะครับ
ส่วนนางจันทจรซึ่งเป็นภรรยาของนายภัยวันถูกแจ้งก็หารับของโจรเหมือนกันเพราะว่าไปเอาทองเข้ามา
แล้วก็คุมตัวไปสอบประคำเพิ่มเติมซึ่งถ้าสอบส่วนพบว่านางจันทจรมีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคสี่พร้อมกับตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นอยู่ระหว่างการประสานทางการลาวให้ช่วยติดตามจับกุมและก็ส่งตัวทั้งสองคนนั้นกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย นะครับอืม
อันนี้ก็เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นโอ้โหได้ทองไปเยอะมากนะ
ใช่ค่ะก็ร่วมกันก่อเหตุหลายคนขณะคนที่ไม่ได้ร่วมก่อเหตุแต่ว่าไปรับของโจรอย่างนางจันทจรภรรยานายไพรวัลก็โดนด้วย
แม่ยายให้ยืมรถไม่รู้เผลอจะโดนด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าที่ดินก็เป็นที่ของแม่ยายด้วยไม่รู้ว่ารู้เห็นหรือเปล่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ